บอกว่ามีคนมารุมทำร้ายร่างกายคนแก่ไม่ใช่แค่หมัดเดียวคือใช้คำว่ารุมทำร้าย
แล้วเหมือนกับว่าจะไปทำร้ายน้องสาวของคนที่โพสต์คลิปด้วยเดี๋ยวลองดูเหตุการณ์ค่ะ
คนเจ็บคือสลบนิ่งไปเลยข้างรถจักรยานยนต์นะคะ
คนเจ็บขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาแล้วก็ถูกกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้

ร่างกาย ในสิงห์รอดเนียมอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปแล้วก็ไปเจอกับรถเก๋งที่กำลังถอยอยู่นะคะ
แล้วมันก็มีปัญหากันเกิดขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพกลายเป็นถูกรุมทำร้าย
ลุงแกนิ่งไปเลยแล้วก็โดนซ้ำขนาดแกนิ่งไปแล้วนะคะ
มีคนที่จะพยายามเข้าไปช่วยห้ามด้วย
เราเลยตามเรื่องนี้ให้เราส่งคุณธนกรทองคำนักข่าวของเรา
ไปคุยกับภรรยาลุงสิงห์คนเจ็บอะค่ะ
คุณรัตดา คือเขาเล่าให้ฟังว่าลุงสิงห์เนี่ยกลับจากงานศพ
กำลังจะเข้าบ้านแต่ถูกทำร้าย
กระโหลกศีรษะด้านขวาร้าวเลือดคั่งในสมองนะคะ
กระดูกท้ายทอยเคลื่อนปวดไหล่เพราะหลังจากโดนรุมทำร้าย
ถูกลากไปไว้ข้างทางด้วยค่ะก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดเนี่ยเขาด่าอะไรกันยังไง
แต่เนี่ยสุดท้ายปลายทางเจ็บหนักแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลค่ารักษาพยาบาลวันแรก สามพันหนึ่งร้อย บาท
แต่ต้องทำทีซีสแกนเอ็กซาเรย์สมองกระดูกอีก
อันนี้อีกเป็นหมื่นหมื่นสอง

เมื่อวานแฟนของคนที่มาต่อยลุงเป็นคนแรก

เจรจามาขอคุยบอกเดี๋ยวจะเยียวยานะ

ตอนแรกเนี่ยค่ะภรรยาของลุงสิงห์คนเจ็บบอกว่า
แต่พอไปเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

มันรับไม่ได้เลยอะถูกรุมอะ
จนแกสลบลากแกไปไว้ข้างทางอีกอะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ไม่สนและค่าเยียวยาที่บอกจะจ่าย แปดพัน ไม่เอาแล้ว

ต้องโอ้โหรักษาพยาบาลกันอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้
แล้วตัวลุงสิงห์เองก็ไม่เคยหาเรื่องอะไรใครจริง

แต่เขาบอกว่าตัวต่อตัวหมัดต่อหมัด
แต่พอเราดูกล้องวงจรปิดน่ะสามคนสี่คนลุม

แล้วคุณตำรวจว่ากล้องวงจรที่เขาบอกว่าขอดูหน่อย
พอเปิดเท่านั้นแหละ โหแบบ
ไม่เอาแล้วเงินมันรับไม่ได้อะน้อง

ต่อยสองทีเขาก็หงายหลังตึงไปแล้วอย่างเงี้
อ้างว่าตัวต่อตัวหมัดต่อหมัดแต่ในคลิปมันไม่ใช่แบบนั้น
คุณธนกรทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะมันจะเป็นลานจอดรถข้างร้านอาหารแล้วเป็นทางเข้าบ้าน
พอดียังมีรอยเลือดอยู่เลย ได้คุยกับนางปูเป้เป็นแฟนสาวของคนที่ไปต่อยลุงสิงห์เป็นคนแรก
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอกับแฟนนุ่มเนี่ยเป็นพนักงานของร้าน
ขอชี้แจงในมุมของเธอหน่อยนะ
บอกว่าคนที่ถอยรถเก๋งเป็นคนรู้จักที่มากินอาหาร
ก็เหมือนกับเตือนไม่ให้รถชนกัน
แฟนเธอไปถามคนเจ็บว่าไม่เห็นรถเหรอไปถามลุงสิงห์อะนะ
เธออ้างว่าลุงอะต่อยก่อนนะ ทีเนี้ยลูกชายพอเห็นพ่อโดนต่อย
ก็เลยเข้าไปช่วย หลังเกิดเหตุก็รู้ว่าอ้าวอยู่ระแวกเดียวกัน
เพิ่งจะรู้ว่าอีกฝ่ายอายุเยอะแล้วก็เป็นเจ้าของที่ที่ร้านเช่าที่อยู่
ตอนแรกนึกว่าเป็นคนเมามาหาเรื่องเธอก็เลยไปขอโทษ
ก็เหมือนที่ภรรยาลุงสิงห์บอกค่ะ
นี่เสื้อสีเขียวคือคนก่อเหตุนะคะเธอบอกว่าเธอไปขอโทษแต่อีกฝ่ายนึงไม่ยอม
เรียกค่ารักษาพยาบาลตั้งสามหมื่นก็เลยไม่มีให้เลยขอไกล่เกลี่ยก่อน
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการไปปิดถนนไม่ให้คนผ่านหรืออะไรนะ
โบกเขาก็เลยเข้าไปถามว่าไม่เห็นรถเหรอ
เท่านั้นแหละเขาก็เลยว่าอ้าวแล้วเขาก็ลงมาต่อยเลยทีนี้
เขาต่อยก่อนค่ะอีกวันหนึ่งก็คือมาขอโทษมาขอโทษอะไรอย่างเงี้
คือแบบว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กกว่า ก็ขอโทษมาขอโทษเขาก็ไม่ยอม
นี่ข้อมูลจากสองฝั่งก็เป็นแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีหลักฐานตามภาพในกล้องวงจรปิดด้วย
ตำรวจสพโคกขามก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้
บอกว่าเดี๋ยวรอให้ลุงสิงห์คนเจ็บหายดีกว่านี้หน่อย
พอจะให้ปากคำได้ก็เดี๋ยวจะเชิญตัวไปให้ปากคำ
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด
และผู้ร่วมกระทำความผิดทุกคนค่ะ